มาดูเรื่องวุ่นของคนออกกำลังกายกันหน่อยนะฮะ
ในช่วงเย็นมักจะมีคนออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะใช่ไหม
ที่ชัยนาธคนอื่นเขาก็ไปวิ่งวิ่งกัน
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดมาไล่แทงคนอื่น
ไล่แทงคนออกกำลังกายนะครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันกลับตลปัดตรงที่คนที่ไล่แทงคนออกกำลังกายเนี่ย
ไปแจ้งความก่อนไปแจ้งความก่อนว่าผมเองนี่แหละถูกไล่แทง
ตกลงใครไล่แทงใครกันแน่ต้องฟังความทั้งสองข้างนะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองชัยนาธเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณสวนสาธารณะหนองระแหงที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาธนะครับนี่
ตอนช่วงเย็นหัวค่ำเขาก็ไปวิ่งออกกำลังกายกัน
ฟิตกันหมดเลยนะฮะปรากฏว่าไปพบกับผู้เสียหาย
เป็นชายอายุสามสิบห้าปีเล่าให้ฟังแบบนี้
ผมนะวิ่งออกกำลังกายอยู่ปรากฏว่ามีผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มาท้าทายตะโกนด่าทอ
พร้อมทำท่าชักมีดจะเข้ามาแทงจะเข้ามาทำร้ายเขานะฮะ
ถามว่าคนคนนั้นรู้จักไหมผมก็รู้จักอยู่นะ
ชื่อนายลอยอายุห้าสิบปีนะฮะแต่ไม่ได้สนิทกันนะครับ
ทีนี้ฮะผู้ชายคนนี้นายลอยเนี่ยเอามีดมานอกจากจะแทงผมนะ
ผมก็กลัวว่าเขาจะไล่แทงคนออกกำลังกายคนอื่นนะครับ
คนออกกำลังกายคนอื่นก็เลยมาช่วยกันห้ามมาช่วยกันดึงนะฮะ
สุดท้ายกลุ่มผู้ออกกำลังกายไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
แต่ทุกคนตกใจที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้
โอ้โหกลัวว่าอยู่ถ้ามาวิ่งออกกำลังกายที่สวนแห่งนี้
จะถูกไล่แทงถูกไล่ฟันอะไรหรือเปล่านะครับ
ส่วนนายลอยหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ
ฟังเสียงพี่คนนี้เขาหน่อยเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะครับ
ก็ป้องกันตัวเพราะเขามาแบบจะใส่เลยอะ
เขาล้วงมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช่ จะทำร้าย อ๋อ
แล้วก็กลับมาเนี่ยมันก็ขี่ตามมันกลับมาอีกนะ
แล้วก็ทำเป็นแบบจะใส่ผมจะเอาเหรอผมจะเอาอย่างเงี้ย

รู้รู้แต่โอ้โหมันหลายปีแล้วอะ
คือผมไม่รู้คือมันไม่รู้มันเมาหรือมันอะไรนะ

ขณะที่คุณผู้ชมนายลอยผู้ก่อเหตุเนี่ย
ที่ออกจากสวนสาธารณะไปไหนรู้ไหมฮะ

แจ้งความก่อนเลยว่าผมเนี่ยแหละถูกทางฝั่งคนออกกำลังกายเนี่ย
ใช้มีดไล่แทงเพราะมีปากเสียงกันเมื่อปีก่อนนะฮะ
เรื่องวุ่นบนโรงพักก็เลยเกิดขึ้น
เห็นไหมฮะนายลอยคนที่นั่งเก้าอี้อยู่หน้าโต๊ะสอบสวน
ส่วนพี่คนออกกำลังกายก็มาบอกว่า

คุณผู้ชมฟังเสียงช่วงจังหวะนี้กันหน่อยฮะ
เออเนี่ยฮะสรุปเป็นของใครกันแน่
ใครไล่แทงใครนะฮะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ตำรวจบอกว่านายลอยมีอาการมึนเมานะครับ

เพื่อตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลและสารเสพติดในร่างกายนะครับ

เขาถูกแย่งไปและอีกฝ่ายเป็นคนจะไล่แทงเขาก่อนนะครับ

ใครเป็นคู่อริใครยังไงใครจะแทงใครยังไง